เป็นนักเรียนหญิงชั้นมต้นกลุ่มหนึ่ง

พุ่งมาชนเด็กเต็มแรงเลย

น้องล้มหัวฟาดพื้นเลยนะคะเนี่ย
อ้าวเพื่อนก็ตกอกตกใจ
เป็นช่วงที่ฝนกำลังตกพร่ำด้วยค่ะ

เขาก็พยายามที่จะเดินข้ามถนนกัน

แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย
ชนเข้าไปเต็มแรงเลย

กระเท่เร่แล้วก็หัวฟาดพื้นเลยนะคะ

จะเห็นว่าคือขาน้องมันขยับขึ้นขยับลง

ยังเนี่ยเห็นไหมน้องชัก
แต่เพื่อนก็ไม่ได้เข้าไปช่วยดูนะ

ที่วิ่งกลับมาช่วยเนี่ยก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

เห็นว่าน้องมีอาการหนักหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่เอามาโพสต์ตอนแรกเหมือนจะอุ้มนะ

อาการหนักไปเลย

เพราะอยากให้ใครที่รู้จัก

คนนี้ช่วยแจ้งตำรวจสภหาดใหญ่หน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาบ่ายสามโมงครึ่ง
หน้าร้านฟองชาใกล้กับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญานะคะ
ตอนนี้นักเรียนหญิงที่บาดเจ็บปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนเพื่อนนักเรียนหญิงในคลิปที่หลายคนพูดบอกว่า

จริงแล้วคือเขาดูแลเพื่อนอยู่ตลอด
แต่ว่าคลิปที่เอาลงมาโพสต์เนี่ย
มันมีแค่คลิปนี้คือตอนเกิดนาทีอุบัติเหตุเฉย
เนี่ยมันเป็นภาพนี้ทุกคนตกใจแล้ววิ่งออกมา

คือหลบมาหมดเลยทั้งหกคนเจ็ดคนเนี่ยฮะ
หลบออกมาหมดก็มีคำถามจากสังคมว่า

ทำไมหนีกันเข้ามาจริงคือดูแลเพื่อนตลอดนะคะ
จนแบบถึงโรงพยาบงโรงพยาบาล
แต่ว่าเนี่ยเวลาขับรถผ่านที่ทางที่มันใกล้กับโรงเรียน

คุณต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณขับมาเร็วขี่มาเร็วไม่ได้

ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ทางม้าลาย
ก็อยากจะให้ตำรวจหรือจราจรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

มีตรงไหนที่จะสามารถทำให้ข้ามถนนได้สะดวก

แล้วก็คนที่ต้องข้ามถนนด้วย

ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องในการข้ามถนนนะ
นี่ประเด็นเรื่องของที่มีคนเอาเหรียญไปซื้อกระทงนี่
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลยนะ

แต่ว่าให้ดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก่อน

อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ย

เด็กเล็กสองคนค่ะวิ่งออกไปจากบ้าน
คนหนึ่งดึงประตูอีกคนเดินออกไป
แม่เนี่ยถ้าที่คุณผู้ชมเห็นวิ่งตามลูกไปแบบ สุดตัวค่ะ

แล้วปรากฏว่ามีรถบัสขนาดใหญ่วิ่งมาชนเด็กคันใหญ่สีแดง

พอรถบัสจอดปุ๊บภาพที่เห็นก็คือแม่วิ่งไปท้ายรถค่ะ
เพราะว่าร่างของเด็กนอนอยู่ใกล้ท้ายรถ

ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
แล้วเด็กได้รับอันตรายมากน้อยเท่าไหร่
แต่ที่เอาคลิปนี้มาลงเพราะว่าอยากจะเตือนใจค่ะ
ผู้ปกครองที่ต้องอยู่กับเด็กเล็กแบบนี้นะคะ
บ้านต้องล็อกค่ะ

แล้วก็พยายามอย่าปล่อยให้เด็กคลาดสายตา
ถ้าบ้านอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวซักผ้าเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่

เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้นะคะ
ก็ล็อกประตูหน้าต่างอะไรหลายอย่างให้เรียบร้อย
ให้น้องเขาอยู่ในบริเวณที่ไม่ไกลจากสายตามาก
กำลังอยากรู้อยากเห็นนะคือแม่วิ่งตามไปกระโดดแบบ